ของดิฉันก็ชนเหมือนกันแต่ เป็นชนท้ายค่ะครับ
มอเตอร์ไซค์กับรถพ่วงคุณคิดดูนะ
รถพ่วงที่หนักห้าสิบตันน่ะ โดนชนจนเคลื่อน ครับ
แปลว่าอะไรแรงชนของมอเตอร์ไซค์มันชนอัดไปแรงมากค่ะ
นี่คนขี่มอเตอร์ไซค์นะสาหัสตรงนั้น

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชม
ตอนสักประมาณสี่ทุ่มตำรวจเขาก็ได้รับแจ้ง
ตำรวจภูธรบางเสาธงเนี่ยนะคะบอกว่าเกิดอุบัติเหตุ
เป็นรถมอเตอร์ไซค์ชนท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ใกล้กับหน้าบริษัทอาหารสัตว์
ถนนเทพรัฐที่สมุทรปราการค่ะ
พอไปถึงเนี่ยก็มีร่วมกับตันยูไป
มีกู้ชีพโรงพยาบาลบางเสาทงไป
เจอคนเจ็บคือคนขี่มอเตอร์ไซค์
นายภัยรัฐมาคะอายุสี่สิบห้าปีหัวแตกค่ะ
เลือดนี่อาบเลยนะนอนหายใจรวยรินอยู่
นี่เจ้าหน้าที่รีบประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐ๓
แต่ท้ายที่สุดค่ะนายภัยรัฐเนี่ยนะเสียชีวิตค่ะ

พลิกคว่ำอยู่สภาพ เนี่ยพังยับเลยดูสภาพมอเตอร์ไซคันนี้เดี๋ยว
รถคันที่มอเตอร์ไซค์ไปชนเนี่ยนะ
คนขับคือนายวิชัยพิมพนามอายุสามสิบปี
ไม่ได้หนีไปไหนนะเขาก็รอให้การอยู่
พอเราถามคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อก็เล่าให้ฟังว่า
ผมขับมามาจอดรถพ่วงตรงนี้ตอนประมาณสองทุ่ม

เพราะว่าเดี๋ยวผมรอเวลาไงให้ถึงตี๓
เดี๋ยวผมจะไปส่งสินค้าที่โรงงานอาหารสัตว์
จังหวะที่ผมนอนอยู่ในรถพี่เชื่อไหม
รถพ่วงผมน่ะห้าสิบตันมีแรงแบบมากระแทกด้านหลัง

ผมยังคิดว่าเฮ้ยเป็นรถเก๋งรถยนต์มาชนท้ายรถผมหรือเปล่า
หรือว่าเป็นรถกระบะคิดว่ามันมีน้ำหนักแน่
ลงมาดูอ้าวไม่ใช่ว่ะเป็นมอเตอร์ไซค์

ซึ่งคนขับเองคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็หมดสติ

ส่วนอีกคนนึงเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์
เขาขับรถมาตรงนั้นพอดีค่ะคือคุณสุภาวดี

เตอร์ไซคันนี้วิ่งมาคันเดียวเลนซ้าย
ก็เลย บอกให้ แฟนจอดดู แซงรถของเธอมา แบบเร็ว มาก

หลังจากนั้นมอเตอร์ไซค์ก็เลยไปพุ่งชนท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อ
แล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์ตกลงมาหมดสติเลย
ตัวคุณสุภาวดีเห็นเหตุการณ์
ก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
ทีนี้ทางตำรวจเนี่ยนะคะตำรวจก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
คุณเห็นคราบเลือดแบบนี้ใช่ไหมนำรถคู่กรณี
เอาตัวคนขับรถพ่วงไปที่สพบางเสาทง
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องมีการสอบสวนต่อไปด้วยนะคะ